ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีหนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปี
ขับรถกระบะตู้ทึบมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไม่ทันระวังรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า

จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงหกคนนะคะ

พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานค่ะ
ท้ายกันตรงสามแยกไฟแดงประเวทถนนสิริโสธรในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลคลองประเวทอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาว
เสียหลักปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
รถกระบะนิสันนาวาร่าสีบรอนเทาด้านหน้าและท้ายรถ

โดยมีเด็กหญิงวัยสี่ถึงห้าขวบหลานสาวของคนขับ
ได้รับบาดเจ็บร้องไห้เสียงดังระงม
อีกคันเป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีดำ

เหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดหกคน
นายสมเกียจนันทภานิษฐ์อายุห้าสิบแปดปี
คนขับรถเก่งนิสันบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
โดยมีหลานสาวนั่งมาด้วยแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จอดติดไฟแดงจู่ก็มีรถกระบะ

ส่วนที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถกระบะกลับจากเยี่ยมญาติ

ในพื้นที่ตะบนชีลองอำเภอเมืองชายภูมิ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเป็นพ่อลูกกัน

ในจำนวนนี้เด็กชายวัยห้าขวบอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะ
โยต้าวีโก้ที่มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ

กลับจากเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล

ครอบครัวรับศพสองพ่อลูกที่เสียชีวิต

ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ตำรวจสพเมืองชายภูมิอยู่ระหว่างสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักตกคลอง
ชลประธานหลังอบตทุ่งน้าวหมู่ที่สี่

สวัสดิ์กิติโชธอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับ
มน้ำพร้อมกับรถแต่ก็ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย
รับว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมือง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
เพราะคืนที่ผ่านมาเพิ่งไปฉลองวันเกิดกับเพื่อน

เดชบุญว่าไม่ได้ปิดกระจกจึงมุดออกมาจากรถ
อยู่บนหลังคาเพื่อขอความช่วยเหลือ
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชศรีมากู้ภัยเขาช่วยเหลือนายชูชีพ
สังมนอายุห้าสิบปีคนขับรถกระบาดโตโยต้า

หลังชนกับรถมิซูบิชิปาเจโร่บนถนนธนรัฐตำบลหนองน้ำแดง
สอบสวนคนขับรถมิซูบิชิปาเจโร่ทราบว่า
พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา
แล้วรอชิดเส้นขาวจู่ได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่น
ทำให้รถมิซูบิชิพุ่งข้ามไปอีกเลน
เพราะดีที่ไม่มีรถสวนมาไม่เช่นนั้นอาจเกิดเหตุสลดขึ้น
พาผู้ชมไปดูข่าวเตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่เดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวบ้างนะคะ

เช่นนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัว
เหมือนกับที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในย่านชาดเอ็นเมืองเบอร์มิงแฮมของอังกฤษ
นี่นะคะมีหญิงสาวคนหนึ่งเขานำรถมาดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในปั๊มค่ะ
ขณะที่เธอกำลังเข้าไปดูดฝุ่นที่นั่งโดยสารที่เบาะด้านหลังของรถ
ขึ้นรถแล้วก็ขับรถพุ่งออกไปในขณะที่หญิงสาวยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ
ทั้งทั้งที่กระโปรงท้ายรถก็เปิดค้างอยู่
หญิงสาวคนดังกล่าวทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขากำลังใช้กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญในการหาเบาะแสของคนร้าย
กล้ามาป้นรถไปแบบซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้แล้วก็เตือนภัยเจ้าของรถด้วยค่ะ
ว่าอย่าทิ้งกุญแจไว้กับตัวรถถ้าหากไม่ได้นั่งประจำอยู่ในตำแหน่งคนขับเพื่อความปลอดภัยนะคะ
คลิปนี้เนี่ยมีคนเข้าไปดูหลายพันครั้งนับตั้งแต่มีการโพสต์หาเบาะแสคนร้ายในโลกออนไลน์ค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าของก็ได้แต่เกาหัวเลยนะคะรถไปแล้ว